ที่บอกว่าไม่เป็นอะไรไม่มีปัญหาไปไปมาไม่ว่าจะเป็น

ตอนนี้น้ำที่ปล่อยลงมาอันตรายทุกพิกัดฮะ
คำว่าอันตรายทุกพิกัดคือมีโอกาสท่วม

หน้าท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองดังนั้น
ต้องเตือนกันหน่อยเตือนเจ็ดเขต
กรุงเทพมหานครที่อยู่ริมเจ้าพญาริมคลองเนี่ย
เตรียมตัวรองสถานการณ์เอาไว้ด้วย
เหตุการณ์นี้เนี่ยให้จับตัวเลขไว้เลย
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ห้าตุลาคมเป็นต้นไป
น้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนเจ้าพญาป่าศักดิ์

เขื่อนนี้โอ้โหอยู่ต้องไกล
ใช่ไงอยู่ต้องไกลแต่น้ำมันก็ไปจากข้างบนลงข้างล่าง
ก่อนจะออกทะเลต้องผ่านกรุงเทพด้วย

นอกเขตชนนอกเขตแนวคันกั้นน้ำ

ริมเจ้าพญาริมคลองบางกอกน้อยริมคลองมหาสวัสดิ์

ดุสิตพระนครสัมพันธวงศ์บางคอแหลมยานาวาบางกอกน้อยคลองสาน
อย่าว่าแต่เจ็ดเขตกรุงเทพมหานครเลย
ชุมชนในเขตดังกล่าวนี้

นอกจากจะออกไปไปปากปากอ่าวแล้วนะฮะ
ย้อนขึ้นไปข้างบนเก้าจังหวัดก็ต้องเตรียมรับมือ

แล้วมันจะมาบรรจบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

น้ำจากสามน้ำมาบรรจบกันที่นั่น

เขื่อนป่าศักดิชลสิทธิ์ก็คือจังหวัดลบบุรี

พระนครศรีอยุธยาตรงกลางจอ

เขื่อนเจ้าพญาก็จะมาจากชายนาฏสิงห์บุรี
ลบบุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา

ทบุรีปฐุมปทุมธานีนนทบุรี

จังหวัดนี้ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์เป็นอย่างดี
และน้ำมายังน้ำหยดแรกนี่พูดมาตั้งแต่สองวันที่แล้ว

เจอแล้วแต่อาจจะไม่ได้เจอหนักๆเหมือนพวก
จังหวัดชายภูมิไม่เจอหนักเหมือนสุโขทัย
แต่มาแล้วมาขนาดไหนค่อยมา
ในพื้นที่ที่ติดกับน้ำเจอไปเรียบร้อยแล้ว
พื้นที่ชุมชนเองก็กำลังเจอเหมือนกัน
ปฐุมธานีเป็นไงบ้างน้ำท่วมถนน

รับวัดระดับน้ำได้ประมาณสักยี่สิบเซนติ

เซนก็มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันนะฮะ
และบางพื้นที่คำว่ายี่สิบเซนวัดจากถนน
พอลงไปข้างล่างพื้นที่เราลาดต่ำลงไป
มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้ท่วมถึงครึ่งแข้ง

อย่างวัดโพเลื่อนก็ได้รับผลกระทบแล้ว
ข้ามมาที่วัดมะขามฮะวัดมะขามเนี่ยจุดตรงไหนนะ

นี่เหรอ เออมันเคยเป็นจุดให้อาหารปลา ดูไม่ออกเลยนะคะ มันเจิงแล้วอะ

เพราะว่าบกข้างบนเนี่ยแทบจะไม่เหลือแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
เข้าใจว่าปีนี้และมั่นใจมั่นใจคือทางภาครัฐมั่นใจ
สถานการณ์น้ำจะไม่รุนแรงเหมือนปี
นี่ปีหกสี่ สิบปีที่แล้วรุนแรงขนาดไหน
มันยังจำฝังตาฝังใจ
แต่มั่นใจว่าปีนี้จะไม่รุนแรงเหมือนปีห้าสี่

บางเขื่อนเรื่องของการอัตราการระบายน้ำ